สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของเหตุการณ์แล้วก็อุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่สุพรรณบุรีกำลังขี่จักรยานยนต์จะไปทำงานที่โรงโม่ปูนนะครับ
ระหว่างทางเกิดฝนตกหนักก็เลยใช้มือขึ้นมาปาดน้ำฝนที่เข้าตานะครับ
แล้วรถก็เสียหลักพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับสวนมาจนเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
พลเมืองดีช่วยกันนำผ้าใบกางกันฝนเอาไว้
ระหว่างกู้ภัยจากนารายเข้าตรวจสอบสภาพศพ
นายทศพลบัวทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หลังขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าชนกับรถพ่วง สิบแปด ล้อ
บริเวณทางเข้าโรงโม่ตำบลโอ่งอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เสียชีวิตในสภาพศพกระโหลกศีรษะแตก

ตำรวจสอบสวนนายเรืองศิลป์ศรีครามอายุ สามสิบสอง ปี
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อกับภรรยาทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปขนหินที่โรงโม่
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
เห็นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์สวนมา
แล้วยกมือขึ้นปัดน้ำฝนที่เข้าตา
จู่รถของผู้ตายก็ข้ามเลน
พุ่งเข้ามาชนรถพ่วง สิบแปด ล้ออย่างจัง
หลังฝนซาแม่และญาติของนายทศพลเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ

โผล่เข้ากอดร่างไร้วิญญาณของลูกชาย
ร้องไห้ปานจะขาดใจจนเป็นลมล้มพับไป

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังขี่รถจักรยานยนต์

ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
ซึ่งคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อก็ยังเปิดเผยอีกว่า

และพยายามใช้ความระมัดระวังตลอดการขับรถ
แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น

เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนพหลโยธิน

ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

ด้านในพบศพนายนิรันดิก่อเกิด

ชุดข้าราชการถูกอัดติดคาพวงมาลัย

สอบสวนคนขับรถกระบะบรรทุกส้มโอทราบว่า
หลังจากรับส้มโอมาจากอำเภอแม่เมาะลำปาง

ไม่นานก็ถูกรถของผู้ตายพุ่งชนอย่างจัง

ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง

อุบัติเหตุบนถนนบายพาสตัดใหม่
แยกทางเข้าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
สีขาวตกอยู่ในคูข้างทาง
ท้ายรถมีร่องรอยความเสียหายจากการถูกชน
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ห้า คน
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้

พบรถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกขี้เลื่อยมาเต็มคันจอดอยู่

เปิดเผยว่าครอบครัวเดินทางมาจากตัวเมืองระยอง
เพื่อเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสมุทรปราการ

เห็นรถบรรทุกคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว

ถ้าไม่มีนี่แล้วมันก็คงชนนั่นอะ

บอกไม่เห็นหนูได้ไงหนูว่าตามมาติดติดไม่ถึงครึ่งนาทีหนูก็มาจอดแล้วเนี่ย
ฝากคนขับรถบรรทุกให้ปากคำกับตำรวจว่า
ก่อนเกิดเหตุบรรทุกขี้เลื่อยออกมาจากโรงงาน
มุ่งหน้าถนนบ้านบึงแกลง

ขับออกมาจากแยกด้านขวาด้วยความเร็ว